เพราะฉะนั้นขอย้อนกลับไปช่วงของวันหยุดยาวที่ผ่านมาหน่อยนะคะ
หลายคนไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยเฉพาะไปร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษา

แต่ละปีนั้นก็ยิ่งใหญ่สวยงามมากขึ้นไปเรื่อยด้วย

ที่กรุงเทพประกันภัยได้มีส่วนร่วมนะคะ
กรุงเทพประกันชีวิตนะคะได้มีส่วนร่วม
ในการสืบสารวัฒนธรรมอันดีงามของคนทำเทียนด้วย

ก็ลงพื้นที่ไปเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันติดตามได้เลยค่ะ
เทียนพรรษาอุบลราชธานีที่เล่าเรื่องราวสืบทอดพุทธประวัติมาช้านาน
ในปีนี้มีคุ้มวัดต่างส่งเข้าร่วมกว่า ห้าสิบ ขบวน
โดยเฉพาะเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ที่วิจิตรงดงาม
ของคุ้มวัดชัยมงคลอำเภอเมือง
มีความแตกต่างและสะดุดตานักท่องเที่ยวเรือนแสน
เนื่องจากแกะสลักเทียนได้อย่างละเมียดละมัย
โดยช่างเล็กเวชพันธ์ที่ถนัดแกะสลักรูปใบหน้า
ปีนี้ช่างเล็กได้นำเสนอแนวความคิดที่แตกต่าง
สลักเทียนเป็นบูรพาจารย์ชื่อดังของชาวจังหวัดอุบลราชธานี
นำโดยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระภิกษุสายวิปัสสนากรรมฐาน
จากอำเภอโขงเจียม ซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนพระศาสดาอย่างเคร่งครัด
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ปีนี้ร่วมกับวัดชัยมงคลในการทำเทียนพรรษา
เราสืบสานตำนานในเรื่องของบูรพาจารย์นะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลได้ทำเทียนให้กับกรุงเทพประกันชีวิตในปีนี้นะคะ
สวยงามมาก มีท่านอาจารย์มั่นหลวงปู่ชานะคะ
แล้วก็หลายองค์ทีเดียวนะคะเพื่อให้ประชาชนคนไทย
ที่มาชมประเพณีแห่เทียนพรรษาได้ทราบถึงนะคะ ประเพณีที่ดีงามของเราค่ะ
งานนี้มีทั้งอากาศร้อนและฝนตกบางช่วง
กรุงเทพประกันชีวิตจึงจัดน้ำดื่มผ้าเย็นหมวกพัด
แจกให้กับนักท่องเที่ยวได้ดื่มได้ใช้
เพื่อชมขบวนเทียนพรรษาอย่างสบายใจ
เป็นปีที่สี่แล้วนะคะที่เราร่วมบริการน้ำดื่ม
ให้กับประชาชนคนไทยที่มาร่วมชมขบวนแห่เทียนพรรษาค่ะ
ปีนี้เราจัดมาบริการน้ำดื่มเป็นหมื่นๆขวดเลยนะคะ
เรามีเต็นท์ตั้งมีเจ้าหน้าที่บริการ
เพื่อให้ประชาชนคนไทยของเราซึ่งปีนี้อากาศร้อนมากนะคะ
ถึงแม้ฝนจะตกแต่เราก็แจกผ้าเย็น
บริการน้ำดื่มสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ
ประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีปีนี้จัดเป็นปีที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้ว
ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ที่บรรพบุรุษภาคพื้นอีสานได้จัดทำขึ้น
ลูกหลานก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
สร้างความภาคภูมิใจให้คนท้องถิ่นและประทับใจนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน